ซึ่งนโยบายในการแก้ไขปัญหาล่าสุดจากทางกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมจะเป็นอย่างไร

ที่ตั้งเป้าให้พร้อมชี้แจงข่าวจริงให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง
เหตุผลที่ภาครัฐหันมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เพราะพบว่าในโลกโซเชียลมีเดียมีขบวนการปล่อยข่าวสร้างเรื่องจนทำให้สังคมเกิดความปั่นป่วน
เพื่อสร้างช่องทางการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด
แต่แม้จะยืนยันว่าไม่ใช่การสร้างเครื่องมือทางการเมือง
แต่ภาคเอกชนเชื่อว่าภารกิจแรกที่ควรเกิดขึ้นในการปฏิบัติการนี้
คือการสร้างความโปร่งใสและสร้างความน่าเชื่อถือ
ถือเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับข่าวปลอมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ช้าแน่ๆ เพราะว่าเราสังเกตดูอย่างเวลาช่วง
สมมุติอย่างตอนช่วงที่มีข่าวเรื่องหมูป่าใช่ไหมคะ
ทุกคนเขียนและพยายามหาข่าวเรื่องนี้หมด
แต่ว่าแป๊บเดียวอะค่ะ มันจะมีสื่อกระแส
ให้ฟังจากตรงนี้ อันนี้ข่าวค่อนข้างตรง
สามารถทำบทบาทหน้าที่เอาเฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะคะ

แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเนี่ยมันติดละ
มันติดแล้วประชาชนจะรู้ว่าอ๋อฉัน
ฉันต้องไปฟังจากจุดไหน
เพื่อเพื่อให้ ensure เรื่อง
ส่วนในมุมมองของสื่อมวลชนเชื่อว่า

ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องโดยสื่ออยู่แล้ว
หากมีการตั้งศูนย์ตรวจสอบโดยรัฐเป็นเจ้าภาพ
มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดภาพ
การเลือกนำเสนอข่าวเพียงด้านเดียว

เกิดปัญหาว่า ถ้าวันหนึ่งมันเกิดข่าว ขึ้นมาที่ เป็นข่าวปลอมข่าวที่ไม่ถูกต้อง
รัฐบาลจงใจที่จะปล่อยออกมาหรือหน่วยงานรัฐเกิดมีความผิดพลาดขึ้นมา

ถามว่าปัญหาว่าถ้ารัฐบาลมาเป็นคนบอกว่าข่าวนั้นจริงหรือปลอมเนี่ย
ประชาชนจะเชื่อถือได้อย่างไรนะครับเพราะว่ารัฐเป็นคนปล่อยซะเองนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่น่าจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดก็คือสื่อมวลชนครับ
แม้จะยังมีความเห็นที่หลากหลายในการรับมือกับข่าวปลอม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันก็คือโรคนี้ไม่มียาแรงไว้คอยรักษา
แต่ควรสนับสนุนให้ภาคเอกชนและสื่อมวลชนทำงานหนักขึ้นในการตรวจสอบ
พร้อมไปกับการปลูกฝังทัศนคติและเปลี่ยนวิธีคิดของคน
ให้ติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน